งานบุญงานอะไรไม่ได้สนใจหรอก
เขาเป็นงานบุญเขาให้คนไปจะได้ไปทำบุญ
นะคะแต่กลายเป็นว่ายกพวกตีกัน
แต่งานนี้ถ้าจะยกพวกตีกันขนาดนี้
ก็พากให้มันมันไปเลยละกันค่ะ

คือเจ้าของงานเขาคงไม่รู้จะทำยังไงจริงนะคะ
เขาคงปวดหัวแบบสุด
จัดงานทีไรต้องมาตีกันแบบนี้

ถ้างั้นก็พากันให้มันมันไปเลยละกัน
ประหนึ่งเหมือนเป็นเวทีมวยไทยนะคะ

เป็นเหตุการณ์ที่เป็นงานบุญกินข้าวใหม่

เขาบอกว่าคนที่เป็นผู้ดำเนินงานอะ
ทนไม่ไหวแล้วเปิดเพลงมวยให้เลยจ้ะ
ก็ถ้าอยากจะตีกันวางมวยกันขนาดนี้

แล้วมีคนเอาไปโพสต์ลงโลกออนไลน์นะคุณผู้ชม
เป็นวัยรุ่นสองกลุ่มประมาณสิบคน
ยกพวกกันมาที่งานเทศกาลกินข้าวใหม่ที่นี่นะคะ
อยู่ที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ
คืน ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ

แต่ในเมื่อห้ามไม่ฟังก็เอาแบบนี้เลยสักก็ละกันค่ะ

เออคลิปนี้มันอยู่ในงานนี้จริง
งานนี้จริงถึงขั้นต้องจ้างออร์แกไนท์เข้ามาจัดงานด้วยนะ
งานมีตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีเปิดเนี่ยก็คือในวันนี้นั่นแหละ
ยังไม่ทันจะได้เปิดงานกันเลย
วัยรุ่นก็มายกพวกแล้วนะคะตีกันแบบนี้
ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลความเรียบร้อย
ก็เลยกลายเป็นว่าจะมาห้ามวัยรุ่นสองกลุ่มนี้
มันก็ห้ามไม่ได้คนเขาจะเข้าไปห้ามเขากลัวจะโดนลูกหลงเหมือนกัน
ตรวจสอบหาสาเหตุก็กลายเป็นว่าเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม
จากต่างหมู่บ้านเออเอาอีกแล้วต่างหมู่บ้านเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้เนอะ
มาเที่ยวงานนี้คำเหม็นกันเลยชกต่อยกันซะเลยค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นจากหมู่บ้านไหนบ้างนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดี
จะต้องเอาผิดให้รับผิดชอบความเสียหายไปด้วยเลยนะ
กลายเป็นว่าชุลมุนนะคะเปลี่ยนจากลานดินกลายเป็นเวทีมวยซะอย่างนั้น